น้องเต้ครับน้องเต้ของน้องเต้นี่มไหน
ครับ ตอนนี้เข้าได้ไหม ช่องทีวีนี้ช่องไหน มสามครับผม ไม่ได้ครับ ช่อง
สี่สิบแปด เป็นการขายของครับผม พอเปิดเข้าไปแล้วเป็นไงบ้าง ครับ
แล้วในมือถือ ดูไม่ได้ครับ มันเป็นเป็นจอขาวครับผม หมุน
ติ้วติ้ว แล้วในโน้ตบุ๊กอะ ครับ เป็นแบบนี้เลยไม่เข้าเว็บไซต์
ไม่ได้ครับผม ครับ ของเพื่อนๆอะไรนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ
ของเพื่อนไม่ได้เหมือนกันไง คุณครูว่าไงมั้ง ครับผม ครูยัง
ไม่พูดอะไรครับยังไม่ทักหาครูที อ๋อแต่ว่าคือยังเข้าเว็บเข้าเรียน
ไม่ได้วันนี้ใช่ไหม อืม เซ็งไหมเจอแบบนี้ ธรรมดา ทำไงก็
ทีนี้ต้องเรียน ค่อยค้นหาทีหลัง
ปกติกิจวัตรประจำวันเราก็คือจะดูทีวีนี่แหละใช่ไหมครับ
ค่ะ แต่ถ้า อืม มีมีอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีอย่างอื่นไหม
พวกคอมพิวเตอร์พวกอะไรเงี้ย อืม ไม่มีอะค่ะ มีแค่โทรทัศน์อย่างอื่น
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือแค่นั้นนะคะ ใช่ค่ะก็ใช่สิลูก กระเป๋า มือถือเครื่องเดียวอะไรเงี้ย
พี่ครับปกติที่บ้านนี่มีเด็กกี่คนครับ ลูกทั้งหมดเลย สามคนค่ะ
เป็นหลานเนี่ยคนเนี้ย หลาน ใช่จ้ะ ใช่ ลูกหลานอย่างเงี้ยนะครับ อืมอยู่ด้วยกันสามคน
มีเด็กสามคน แล้ว มีการเรียนออนไลน์บ้างหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังอะค่ะ อืมมีทั้งบ้านนี่มีโทรศัพท์กี่เครื่องครับ
สอง เครื่อง สองเครื่อง ของของของแม่แล้วก็ของลูก โทรศัพท์ที่เล่นเน็ตได้ ก็คือของ
ตอนแรกติดแต่ยกเลิกไปแล้ว เพราะว่าลูกชายชาร์จไปไปมายกเลิกไม่ไหว อืมจ่ายไม่ไหว
ใช่ไหมครับ แล้วถ้า สมมุติต่อไปเนี่ย เห็นว่าจะมีการเรียนออนไลน์ ใช่ค่ะอาจารย์ไม่ไหว
เรามีปัญหากังวลใจเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ไหมครับ
เกี่ยวกับลูกอีกสองสามคนที่เราลูกหลานเรา
ค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่ว่าจะซื้อให้เขาได้หมดกับทุกคนนะพี่
เพราะช่วงนี้งานการก็อย่างว่านะพี่ย่ำแย่นิดนึงอะค่ะ
คือเราก็ต้องซื้อมือถือให้ครบทุกคนอย่างเงี้ยเรา
ไม่มี อื ไม่มีถึงขนาดนั้นนะคะ

เครื่องเดียวกันยัง จะต้อง คิดอยู่ ยังต้องแย่ง กันเลยค่ะพี่ยังต้องก็แย่งกันอืม
แล้วคิดยังไงครับกับการเรียนออนไลน์ที่เขา ออกนโยบายมา
ก็ถ้าพูดถึงว่าคนที่คิดทางเรียนในด้านการออนไลน์ก็คือ
ถ้าคนเขามีโทรศัพท์ที่ดีกว่าเขาอาจจะได้เรียน
แต่ถ้าสำหรับสำหรับหนูเนี่ยครอบครัวเนี้ยนะคะ
มันก็ไม่ดีอยู่ตรงที่ว่าเราต้องเพิ่มต้องหาของสิ่งอุปกรณ์เหล่านั้นนะคะ
อืม ใช่มันก็จะยากสำหรับเราแต่คนอื่นอาจจะง่าย อืม

ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อื ม
เพราะว่าไหนจะจ่ายรายเดือนค่าอินเทอร์เน็ตค่า อะไรอีก ใช่ไหมครับ ถูก ค่ะ
โทรศัพท์ถ้ารุ่นไม่ดีก็ ช้าใช้ ไม่ได้อีก อื ไม่ ได้ ใช่ใช่